มาดูกรณีของคนที่หายตัวไป
นี้สิบวันแล้วนะครับที่จังหวัดกระบี่คือนายสุชาติขาว
ล้วนอายุห้าสิบสามปีหายตัวออกจากบ้านไป

ทีนี้ทางพี่สาวแล้วก็ทางญาติออกตามหา
กลัวว่าน้องชายจะเป็นอะไรไปหรือเปล่า
หรือว่าถูกอุ้มฆ่าอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะครับ
ก็ตอนนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่เองนะครับก็เร่งในการทำงานอย่างเต็มที่
มีเบาะแสสุดท้ายที่น้องชายบอกว่า

ในพื้นที่ตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่
หลังจากนั้นนะครับญาติแล้วก็ลูกสาวของผู้สูญหายเนี่ย
ไม่สามารถติดต่อกับผู้สูญหายคือนายสุชาติขาวล้วนได้อีกเลยนะครับ

เมื่อช่วงเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาเมื่อเช้านี้นะครับ
ตำรวจกองปราบชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาค
แล้วก็ชุดสืบสวนสพอ่าวนางจังหวัดกระบี่
ได้นำกำลังเข้าตรวจสอบภายในสวนปามหน้าบ้านแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลหนองทะเลพบร่องรอยน่าสงสัยนะครับ
คือบริเวณพื้นดินมีลักษณะเหมือนเพิ่งจะถูกถม

แล้วก็มีร่องรอยไหม้ของใบไม้บริเวณรอบพื้นที่ตรงนี้
ขณะนี้ได้ประสานชุดพิสูจน์หลักฐาน
ตำรวจภูทรจังหวัดกระบีเข้ามาเก็บหลักฐาน
แล้วก็เตรียมประสานรถแบ็คโฮลเข้ามาขุดหลุมตรงนี้นะครับ
โดยตั้งเป้ารัศมีการขุดหลุมคือกว้างสิบเมตรคูณสิบเมตร
เป็นหลุมใหญ่นะฮะแล้วก็ลึกลงไป สองจุดห้า เมตรนะครับ
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจคาดว่าอาจจะเป็นหลุมที่ขุดเอาไว้
เพื่อจะเผาแล้วก็ฝังร่างของนายสุชาติ
พร้อมกับรถเก๋งที่เขาขับมาจากบ้าน

ในการที่จะขุดหลุมดังกล่าวความคืบหน้า
เดี๋ยวเรารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันต่อไปนะครับ
เพราะคดีนี้ก็เป็นคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นที่กระบี่เหมือนกันนะครับ
จะถูกอุ้มฆ่าหรือไม่แล้วคุณดูสิ
ขุดลงไปแล้วเจอจริงๆนี่ฮะล่าสุดเจอจริงๆนะครับว่า
รถเก๋งที่นายสุชาติหรือผู้ตายขับขี่เนี่ย
ถูกฝังเอาไว้ตรงนี้ แต่ทีนี้ครับ
ยังจำเป็นที่จะต้องเอารถนี้ขึ้นมาให้ได้
แล้วก็ต้องดูว่าในรถจะมีร่างของผู้ตายหรือไม่
หรือผู้ตายอาจจะถูกฝังไว้ที่อื่นหรือไม่นะครับ
ความคืบหน้าคดีเดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ